มาตั้งแต่รุ่นแม่มาตั้งแต่คุณแม่เน่งค่ะ
มาถึงรุ่นลูกสาวคนเล็กคุณมารีน่าคนนี้ก็สวยเหมือนกันนะคะ
เขามีความในใจเรื่องหนึ่งจะพูดถึงคุณแม่เขา

ถามหน่อยประทับใจอะไรในตัวคุณแม่
แม่ก็สอนอย่างเดียวเลยค่ะไม่เคยห้าม
แต่บางครั้งก็ห้ามอะค่ะ แต่บางครั้งก็ห้ามอะค่ะ อ่ายังไง ยังไง

แม่ก็ไม่เคยห้ามแต่บางครั้งก็ห้ามค่ะ
ค่ะ เออ เออ มันก็คือมันก็มีความเป็นห่วงแหละคนเป็นแม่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

ใช่แล้วนะ เราก็เลยโพสต์เตือนเขาแล้ว นี่ต้องจัดการนะคะ อืมอะ ค่ะ